ว่าตอนนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูที่สิงห์บุรีกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขากำลังช่วยชาวบ้าน
บรรจุกระสอบทรายใส่ถุงป้องกันน้ำท่วมอยู่
แต่จังหวะนั้นนะคุณทัศนัย
อยู่มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มามากระหน่ำยิงห้านัด
จนเสียชีวิตนะคะดูเหตุการณ์นี้นะคะ
โอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์อุกอ่านมากนะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้จังหวะที่เกิดเหตุ
คนร้ายเข้ามายิงยิงยิงยิงยิงเนี้ย
จนทำให้ผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือร่วงลงไปตรงนั้นเลยนะตรงเนี่ย
ตรงถุงที่บรรจุกระสอบทรายเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตเลยนะคะ กล้องวงจรปิดจับภาพได้
ซึ่งเขายิงไปเนี่ยเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงปืนใช่ไหมคะ
เป็นการยิงระยะเผาขนห้านัดค่ะ
ภรรยาแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นสิบคนเลยนะ
แตกตื่นวิ่งหนีค่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนแรกที่โดนยิงเนี่ยผู้ชายคนนี้พยายามที่จะลุกขึ้นนะ

หลังจากนั้นเนี่ยคนก่อเหตุก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยา

หน้าบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ที่ตำบลประสุกอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ทีนี้ตำรวจสพอินบุรีก็ไปตรวจสอบ
พบว่าผู้เสียชีวิตคือนายชัยวัฒน์เจริญมายุอายุหกสิบหกปีนะคะ
แล้วสภาพศพนี้คือถูกยิงที่หน้าอกที่ลำตัวห้านัด
กู้ภัยก็นำร่างส่งโรงพยาบาลอินบุรี
แล้วจากการสอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
คือเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวนายชัยวัดมาช่วยบรรจุกระสอบทราย
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงค่ำเลยนะคะ

คนร้ายคงจะเป็นคนในพื้นที่แล้วก็อาจจะเคยมีปัญหา
อาจจะเคยทะเลาะกับนายชัยวัฒน์มาเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสปาร์คสีเทา
แล้วก็ขี่มาถึงตรงนี้กระหน่ำยิงนายชัยวัฒน์
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
คนออกหมายจับนายธานินศรีเพชรหรือว่านายนินอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเป็นชาวบ้านหมู่ห้า
ทีนี้ตอนเช้าเนี่ยผู้ต้องหาก็มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพอินบุรี
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุเป็นคนตามหมายจับจริง
ที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าโกรธแค้นกับนายชัยวัดมานาน
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำตัวไปค้นที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านของนายนินนะคะ
ซึ่งกระท่อมเนี่ยใช้เป็นที่กบดานไปค้นเมื่อคืนนี้
แล้วก็เจอเป็นอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดแล้วก็มีกระสุนห้านัด
เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ควบคุมตัวของนายธานินเนี่ย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.อินบุรีทีนี้ทางพนักงานสอบสวน
ก็แจ้งสามข้อหาค่ะหนึ่งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สองมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และสามคือพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ส่วนนางถุงเงินภรรยาของนายชัยวัฒน์ผู้ตายเนี่ยนะคะรวมถึงญาติญาติเนี่ย
บอกว่า ทางผู้ตายเนี่ยเคยมีเรื่องขัดแย้งกับนายนินมาเมื่อสามปีก่อน
ตอนนั้นเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องกระสอบทรายที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน
ตั้งยาวไปจนถึงบ้านของนายนินที่อยู่ในซอยเดียวกันเนี่ยห่างออกไปประมาณสักสี่หลัง
ซึ่งกระสอบทรายนี้ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนน้ำท่วมหลายปีก่อนแล้ว
แล้วนายธานินเนี่ยเขาจะมาเอาจากหน้าบ้านของพ่อ
แต่ว่าพอพ่อไม่ให้แล้วบอกว่าจะต้องใช้เหมือนกัน
ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนอกจากนี้นายนินเนี่ยยังชอบด่าทอเร่งเครื่องรถใส่
แล้วก็ถมน้ำลายใส่ไม่คิดว่ารอบนี้จะรุนแรงถึงขั้นต้องยิงกันแบบนี้
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
ทางญาติทางภรรยาบอกว่าอยากให้นายนินติดคุก
แล้วก็ไม่ต้องมาขอขมาศพด้วยนะซึ่งความคืบหน้า
ล่าสุดเช้าวันนี้เนี่ยตำรวจจะนำตัวนายนินเนี่ยนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อืม
เมื่อเช้าจะเอาไปก็ปรากฏว่าทำไม่ได้เพราะว่ามีสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่
ก็มีการฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ ครับ
เหตุอุกอาจมากนะคะเหตุการณ์นี้ อืม